แม้จะมีความกังวลว่าจะส่งผลต่อภาพรวมของธุรกิจโทรคมนาคมของไทยหรือไม่นะครับ
แต่ว่าผู้ประกอบการก็วิเคราะห์ว่าคงจะไม่เปลี่ยนไปมากนัก
และการแข่งขันก็ยังจะคงรุนแรงเหมือนเดิมครับ
สุดท้ายแล้วโถงรับรองของอาคารหอประชุมชั้นหนึ่ง กสทช.ก็จัดสถานที่ไว้โดยไร้ความหมาย
ไม่นำเงินงวดแรกมูลค่า แปดพันสี่สิบ ล้านบาท มาชำระให้กับทางกสทช.
แต่ก็ยังไร้คำตอบ ไม่ได้คุยแล้วครับเพราะ
สิบห้าจุดสามศูนย์ น เนื่องจากว่าทางสถาบันการเงินก็น่าจะปิดให้บริการไปแล้ว ถูกไหมครับ
ซึ่งช่วงระยะเวลานั้นก็น่าจะไม่มาจ่ายแล้วนะครับ
เราคาดการณ์กันอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ
คือถูกยึดเงินประกันการประมูลมูลค่า หกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาททันที
ค่าใช้จ่ายในการจัดประมูล หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
ตามแผนงานที่กศธชกำหนด
และถูกขึ้นบัญชีดำไม่มีสิทธิประมูลคลื่นความถี่ใดๆได้อีก
แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องรอผลสรุปจากที่ประชุมคณะกรรมการ
คือตอนนี้อย่าอย่าเพิ่งถามไทม์ไลน์เป๊ะๆทุกอย่างนะครับ
เพราะเนื่องจากว่า ในเรื่องนี้การดำเนินการต้องละเอียดอ่อน
เราไปดำเนินการก่อนวันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
กตคอาจจะดำเนินการ เป็นการไปล่วงละเมิดสิทธิ์
แต่หลังจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับ ความชัดเจนต่างๆก็จะมากขึ้นในเรื่องของการดำเนินการ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับการฟ้องร้องหรือการอะไรกันก็ตามนะครับ
ในการประมูลใหม่ก็ตาม ก็ขอให้น้องๆอดใจสักวันพุธนี้นะครับ
ก็คงจะมีความชัดเจนในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
ส่วนใบอนุญาตที่ยังไร้ผู้ครอบครอง
กสทชมีแนวคิดที่จะเสนอต่อนายกรัฐมนตรี
ให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เปิดทางให้สามารถเจรจากับผู้แพ้การประมูลได้อีกสองราย

หรือประมาณกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แต่หากไม่มีผู้สนใจรายใดเข้าประมูลในช่วงสี่เดือนนี้
ก็จะต้องเก็บใบอนุญาตไว้เป็นเวลาหนึ่งปี แล้วค่อยเปิดประมูลใหม่
อุตสาหกรรมโทรคมนาคมคงไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก
เพราะการแข่งขันจะรุนแรงเช่นเดิม
โดยเฉพาะในมุมของการช่วงชิงลูกค้า
ก็จะมีผู้ให้บริการประมาณหน้าเดิม
แต่แข่งขันรุนแรงมากขึ้น
ถามว่าทำไมแข่งขันรุนแรงมากขึ้น
ถ้าหลาย ๆ ท่านได้สังเกตเมื่อ สองสามวันก่อน
ช่วงวันที่ มีคำสั่งคุ้มครองของศาล
ในการคุ้มครองย่านเก้าร้อยเพิ่ม
หรือว่าตอนนั้นกำลังลุ้นอยู่ว่าตกลงว่าจะขยายระยะเวลาหรือเปล่าเนี่ย
ก็มีโฆษณาประชาสัมพันธ์ออกมาเยอะมาก
เพราะยิ่งมีผู้เล่นในตลาดน้อยรายก็จะยิ่งดีกับผู้ประกอบการ
เนื่องจากผลกำไรที่ได้จากธุรกิจจะไม่สั่นคลอน
เพราะกำไรจะไม่ถูกแชร์ไปยังผู้ประกอบการรายอื่น
จากนี้การแข่งขันจะรุนแรง
จากทรูเป็นผู้ที่มีคลื่นความถี่ในมือมากที่สุด แต่ลูกค้าน้อยที่สุด จึงจะโหมทำการตลาดเพื่อดึงลูกค้าด้วยกลยุทธ์ด้านราคาและให้บริการ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน